ขึ้นตอนกลางคืนคือมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอนอนอยู่ที่บ้านชั้นสองแล้วเธอมองไปเห็นแสงไฟประหลาดไฟแบบนี้คุณคิดว่ามันคืออะไรคะ
กระพริบปิ๊บกระพริบด้วยปิ๊บทีอุทีแล้วทีแล้ว เฮ้ยแสงอะไรอะคุณยังงงอยู่เลยเอาจริง
คลิปนี้ถูกโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก นะคะของคุณมาริสาคา ไวนะคะอ่านผิดขออภัยด้วยนะคือเธอเนี่ยโพสต์คลิปแล้วเขียนแคปชั่นว่าเมื่อพี่สาวนอนกักตัวอยู่บนบ้านชั้นสอง ตื่นขึ้นมา เจอแบบนี้หลอนไหมล่ะ แล้วคุณผู้ชมอะคิดว่าดวงไฟดวงนี้คืออะไร แต่ชาวเน็ตเเออ เฮ้ย เออ เอ้ยกลัว อืม ขามีความเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะคุณ
เขาบอกว่าเอ้ยไฟแบบนี้กระดิ่งหรือเปล่า
กระดิ่งแบบกระดิ่งแมวอะเวลาแมวหนีเที่ยวเดี๋ยวนี้มันมีไฟแว๊บด้วยนะ
กลางคืนจะได้มองเห็นไงหรืออีกหลายความเห็น อะไรอะ
กระสือ เฮ้ย ไอ้แว๊บเนี่ย
ถ้าเป็นดิฉันแว๊บอย่างนี้ตอนเด็กกระสือเลย
ลอยมามีหัวกับไส้อะไส้มันแว๊บอย่างนี้ใช่ไหม